มีนักธุรกิจหญิงวัย สามสิบสาม ปีที่อำนาจเจริญเสียชีวิตอยู่ในรถยนต์ของตัวเอง
ในสภาพที่มีถุงพลาสติกคลุมอยู่ที่ศีรษะนะครับตำรวจในพื้นที่สรุปสาเหตุการตายว่า
มาจากฆ่าตัวตายนะครับแต่ว่าญาติไม่ปักใจเชื่อ
แล้วก็มองว่ามีเงื่อนงำวันนี้ก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพ
มาร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีที่กองปราบปรามนะครับ ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมนางบัวทองและนายเอกพันธ์โสภาลุลแม่และน้องชาย
ของนางดวงจันทวีพันธ์อายุ สามสิบสาม ปี ผู้ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาภายในรถ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญ เข้าพบพันตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม
รองผู้บังคับการปราบปรามเพื่อให้ตรวจสอบสำนวนคดี
หลังตำรวจสภ.ลืออำนาจสรุปสำนวนคดีว่านางดวงจันทร์เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย
คดีนี้มีความพิรุธหลายอย่างที่สามารถมั่นใจได้ว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
อีกทั้งได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
อีกทั้งสำนวนคดีที่ได้มาจากอัยการบวกกับผลชนสูตรศพพบว่า
ใบหน้าของผู้ตายมีร่องรอยถูกทำร้ายใต้ดวงตาฝั่งขวา
การนอนเสียชีวิตที่อยู่ช่องวางเท้าเบาะหลังโดยที่ศีรษะอยู่ฝั่งคนขับ
เบาะคนขับถูกปรับมาบังศพส่วนโทรศัพท์มือถือถูกปิด
เอกสารบัญชีเครือข่ายลูกหนี้เงินสดประมาณหนึ่งแสนบาทหายไป ญาติเชื่อเหตุผลเหล่านี้
ไม่น่าใช่ลักษณะของคนที่กำลังจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย สอดคล้องกับนางบัวทองผู้เป็นแม่ที่ระบุว่า
ไม่เชื่อลูกสาวจะฆ่าตัวตายเพราะก่อนเกิดเหตุลูกสาวไม่เคยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายเลย
ยอมรับว่าสงสัยคนใกล้ชิดที่ทำธุรกิจเงินกู้ร่วมกับลูกสาวจะมามีส่วนพัวพันในการเสียชีวิตของลูก
ขณะที่นายอนันต์ผู้เป็นพ่อเล่าว่าลูกสาวมาเข้าฝันบอกว่าเธอถูกฆาตกรรมไม่ใช่ฆ่าตัวตาย
คนที่ก่อเหตุมีห้าคนคือคนที่ทำธุรกิจปล่อยเงินกู้
คนมีสีในพื้นที่และผู้ติดตามคนมีสีอีกสามคน
เพราะว่าถ้าฆ่าตัวตายนี่สาเหตุมันไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่มีการไม่มีเหตุบอกที่จะให้ลูกฆ่าตัวตายค่ะ
คือคนที่จะฆ่าตัวตายนั่นก็จะมีพิรุธค่ะ
ไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติหมดค่ะ
ที่แม่มาเรียนกองปราบนี่คุณพ่อเข้าฝัน
ค่ะฝันว่ามาเข้าฝันคุณพ่อว่า
เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเขาถูกทำร้ายเขาถูกฆ่าตายค่ะ
บอกด้วยว่ามีคนฆ่าค่ะ
ตำรวจก็มีผู้ชายอีกสามคน

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัชนันพรบุตร
ผู้กำกับการตำรวจภูทรลืออำนาจเปิดเผยว่า
ก่อนที่จะส่งสำนวนให้กับอายการ
เคยเรียกญาติของผู้ตายมาพูดคุยและชี้แจงถึงพยานหลักฐานแล้ว
รวมถึงผลการสอบปากคำพยาน สี่สิบเก้า ปาก
ซึ่งท่าทีของญาติก็ไม่เชื่อว่านางดวงจันทร์จะฆ่าตัวตายเอง
แต่ตำรวจได้นำพยานหลักฐานและผลการตรวจพิสูจน์ให้ดูอย่างละเอียด
ซึ่งแรงจูงใจของการฆ่าตัวตายในครั้งนี้
ตำรวจเชื่อว่าน่าจะมาจากปัญหาเรื่องเงินกู้
ที่ผู้ตายไปหยิบยืมมาจากนายทุนมาปล่อยให้ชาวบ้านต่อ
เนื่องจากวันที่เกิดเหตุผู้ตายต้องนำเงินไปคืนในทุนจำนวนหลายคน
มูลค่ากว่า สองล้านสองหมื่นบาท
แต่ผู้ตายก็ยังหาเงินจำนวนดังกล่าวไปคืนให้กับนายทุนไม่ได้
ส่วนประเด็นนายทุนเงินกู้ตรวจสอบพบว่า
ผู้ตายไปกู้เงินในทุนมาสิบเจ็ดคน
คิดเป็นเงินกว่า เก้าล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
ทั้งหมดถูกเรียกตัวมาสอบปากคำ
แต่ไม่พบความเชื่อมโยงไปถึงว่า
จะเป็นผู้จ้างหวานให้มีการสั่งเก็บผู้ตาย

แพทย์ที่ผ่าชนสูตรพลิกศพให้เหตุผลว่า
เกิดจากการที่ผู้ตายนอนตะแคงเป็นเวลานาน
ทำให้เลือดไหลลงมารวมกันอยู่บริเวณดังกล่าว

บ่งชี้ว่าเกิดจากการถูกทำร้าย ขณะที่วันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกศิว

ผู้กำกับการตำรวจภูทรลืออำนาจ

พร้อมเรียกสำนวนคดีทั้งหมดเข้าตรวจสอบเพื่อหาข้อ
ให้กับญาติของผู้ตาย คดีนี้ต้องติดตามต่อไปว่า
เหตุที่ญาติแคลงใจนั้นจะมีการคลี่คลายปมสงสัยอย่างไร
และประเด็นเงินกู้จะเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน